ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้เข้มข้นมากหลายเรื่องที่จะมาตีแสกหน้ากัน
มีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องกัน
นั่นก็คือเรื่องของเจ้าพนักงานเนี่ย
ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่
คุณนิวครับ มันเป็นเรื่องประหลาดในสังคมไทยมาก
เกิดเหตุการณ์สี่เรื่องใหญ่ด้วยกัน
แม้ว่าคดีบางคดีเช่นคดีหวยเนี่ย

แต่ว่าเพิ่งมาสรุปเอาเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์นี้เอง

เชียลท่านผู้ชมครับ ไม่มีตัวตนไม่มีใครเห็น ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนก็ใช้มือถือในการติดต่อสื่อสาร
คนอยู่ใกล้เหมือนไกลคนอยู่ไกลเหมือนใกล้
พลังโซเชียลมีสี่เรื่องที่พลังโซเชียลติดตามอยู่
เรื่องแรกเปรมชัย

เปรมชัยเสือดำเปรมชัยเป็นใครก็ผมก็พูดไปแล้วหลายครั้งนะ
บริษัทอิตาเลียนไทยเปรมชัยเป็นประธานเปรมชัยเป็นกลุ่มทุน
นายเปรมชัยตายน้ำตื้น เรื่อง
แบกปืนไปสามกระบอกเข้าไปในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่า
มีซากเสือดำพลังโซเชียลตามไหม
ตามค่ะไม่ยอมเลยด้วยนะคะ
โอ้โห ตามนายเปรมชัย นะโดนข้อหาในนี่ไม่พอ
คนนั้นก็ออกคนนี้ก็ใส่หน้ากากคนนั้นก็เรียกร้องเครือข่ายชุมชน
อนุรักษ์ต่างโอ้โหออกมาไม่หวั่นไม่ไหว

น้องแบมก็เป็นนักศึกษาปีสี่เท่านั้น
แต่ว่าเปิดโปรงเรื่องของขบวนการทุจริตเกี่ยวกับการส่งเคราะห์เงินผู้ยากไร้

นักศึกษาฝึกงานคนรุ่นใหม่
เป็นตัวแทนของความถูกต้องไม่ยอม
หน่วยงานราชการต่างที่มีการป้องกันการทุจริตต่าง

สู้เด็กฝึกงานไม่ได้ต้องพึ่งนะ

ในระดับโอ้โห คนต่างในระบบราชการ
ที่ต้องมีการตรวจสอบมีสารพันป
ปนู่นปนี่เยอะแยะไปหมด
มีการตรวจสอบความถูกต้องมีการดูมีการเช็คมีการ
สู้เด็กฝึกงานที่ยังไม่จบปริญญาตรีไม่ได้
เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
เป็นตัวแทนของความถูกต้อง

อันนี้ก็ทำให้ตลาดจะแตกเหมือนกันค่ะ
เป็นตัวแทนของการเรียกร้องสิทธิ์
ทำไปทำมาต่อสู้มาสิบปี
เพื่อความถูกต้องเพื่อความสิทธิของตัวเอง

ทำไมเอาตะหลุงตลาดมาติดเต็มไปหมด
เป็นตัวแทนของการเรียกร้องสิทธิ์

เป็นความโลภเป็นตัวแทนของความโลภ

เพราะมองกันว่าเป็นขบวนการไง
มาร่วมกันเพราะอยากจะได้หรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับ หนึ่งห้าเจ็ด คืออะไรครับ

สั้นง่ายแบบชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับไอ้โครงการ

เป็นหลักเลยเขาเรียกว่าหลักทั่วไป
บททั่วไปที่เป็นเจ้าหน้าที่
ถามว่าเป็นเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการเนี่ย
หลักของหนึ่งห้าเจ็ดมีสองอย่างเท่านั้น
นั่นก็คือ หนึ่งต้องมีตำแหน่ง
มีตำแหน่งไหม เป็นตำรวจ เป็นข้าราชการ นะ ค่ะ เป็นผู้ อำนวย การเป็น ค่ะ
ถ้าคดีไอ้โกงเงินวัดเนี่ยเงินทอนวัดเนี่ยเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงานไหม
เจ้าอาวาส เป็น ผู้ดำรง ตำแหน่งค่ะ เป็นตามพรบ สงฆ์ นะฮะ
เป็นเพราะมีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสนะ
อันนี้มีตำแหน่งเป็นพอ พอศูนย์
อันนี้มีตำแหน่งเป็นตำรวจถูกไหมและต้องมีหน้าที่
หน้าที่ในการที่จะตรวจสอบตาม ตำแหน่งนั้น ถูก ต้อง
เพราะว่าถ้าเป็นตำรวจเนี่ยสมมุติละกันว่า ผมเป็นตำรวจแต่รับผิดชอบหน้าที่จราจร
ก็ถือว่าไม่มีหน้าที่ อ่า สอบสวนผมไม่เกี่ยว
ผมเป็นตำรวจเป็นตำรวจแต่ถามว่ามีหน้าที่อะไรเป็นตำรวจจราจรเป็นตำรวจธุรการก็ไม่เกี่ยวสิ
เพราะฉะนั้นคือหนึ่งห้าเจ็ดต้องมาทั้งสองอย่างทั้งตำแหน่งและหน้าที่ ถูกต้อง
คุณนิวนี่เก่งกฎหมายรู้เร็วมาก เข้าใจดีค่ะ
ทีนี้หน้าที่ล่ะหน้าที่ก็หมายความว่าคุณที่มีรับผิดชอบที่บอกเป็นพนักงานสอบสวน
มีหน้าที่โดยตรงถูกไหมเพราะหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเขาเอาคนที่ละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่
คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต
หลายจังหวัดเลยค่ะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ สามสี่ อาทิตย์เนี่ยเราก็วนกันอยู่สี่เรื่องนี้

ผู้ชมครับเพราะว่าเป็นเรื่องของระบบที่เป็นตัวแทนป้าทุบรถนี่เป็นตัวแทน
เรียกร้องสิทธิ์แบมเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่

มาให้ทำอย่างนี้ได้ยังไงแม้ว่าเป็นเด็กฝึกงานไปบอกอาจงอาจารย์
ผู้ใหญ่หมายถึงเป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่ไปกราบคนโกง

เป็นคนรวยเป็นในทุนทำอะไรก็ได้
แบกปืนเข้าไปทำอะไรก็ได้อย่างนี้เหรอ?
ในป่าใช่ไหมหวยทำไปทำมาเอ้า

มันมีเรื่องที่เชื่อมโยงกันอยู่
แล้วก็เป็นเรื่องที่แหมมันน่าจะเป็นรูพลุน
หรือช่องว่างที่ทำลายระบบต่างของสังคมไทย
พลังที่ยิ่งใหญ่
คุณนิวครับ ถ้าเราเป็น
นักข่าวเราก็ต้องมองความเคลื่อนไหวของสังคมถูกไหมครับ

ความเคลื่อนไหวของสังคมทั้งสี่เรื่องนี้ที่ผมบอก
เปรมชัยเสือดำหวย ลอตเตอรี่สามสิบล้านป้าทุบรถ
น้องแบม สิ่งที่มีผลกระทบอย่างยิ่งนะที่ผมบอกว่าทั้งหลายทั้งมวล
มันมีหนึ่งห้าเจ็ดเข้าไปเกี่ยวข้องหนึ่งห้าเจ็ดที่ผมบอกตำแหน่งหน้าที่
ซึ่งต้องเป็นเจ้าพนักงานต้องมีหน้าที่กระทำการที่กฎหมายให้อำนาจไว้
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นถ้าใครพูดเรื่อง หนึ่งห้าเจ็ด
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเจ้าพนักงานเนี่ยทำผิดพลาดหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับโดยมิชอบ
หรือว่าไปยุ่ง เรื่องของการทุจริตเนี่ยต้องวางหลักไว้ก่อนเลย
คือเป็นบททั่วไปคือหนึ่งห้าเจ็ดต้องโดนอยู่แล้ว
ดังนั้นในคดีของเปรมชัยเนี่ยทางกรมอุทยานเขาบอกเขาไม่มี
กรมอุทยานเขาทำดีเขารอบครอบเขาก็ไม่มีใครผิด
กรมอุทยานทีนี้กรมอุทยานเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า
เวลาเราต่อสู้กับอะไรเนี่ย คุณนิวคุณคิดว่ายกตัวอย่างอย่างอย่างเรื่องน้องแบมเนี่ย

คุณไหวเหรอน้องแบมยังเรียนไม่จบน้องแบมเนี่ยเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์
ไปทำอะไรผิดเขาสงสัยเรื่องนี้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ

แบมเป็นนักศึกษาปีสี่ท่านผู้ชมครับ อีกสองเดือนถึงจะจบ
ต้องไปต่อสู้กับความไม่ถูกต้องเหรอ
พอเป็นน้องแบมเอาละคนนู้นคนนี้ก็จะให้ประกงประกาศเรียกมา
เอ้าน้องแบมก็บอกเอาตอนนี้มีการสอบสอบให้ถูกจบไปซะก่อน
ทีนี้ปัญหาของ การที่ผมบอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย
อย่างกรณีของนายเปรมชัยนะ

กรมอุทยานผมกำลังจะบอกว่าการต่อสู้เนี่ย
มันควรจะเป็นการต่อสู้ในระดับองค์กรด้วยกันไหม?
ผมจะอธิบายในเรื่องของน้องแบมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่ที่พูดถึงกรมอุทยานก่อนเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยคุณเป็นกรมอุทยานถูกไหมล่ะ
กัมพูชามีหน้าที่ปกป้องรักษาสารสัตว์ป่า
ทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีคนติงมาว่าด่านกักกันสัตว์
คือด่านกักกันสัตว์เนี่ยมันเป็นของกรมประสุทธิ์ซะอีก
เขาบอกไม่เกี่ยวกับกรมอุทยานนะ

ด่านกักกันสัตว์ไปเกี่ยวไงก็เขาไปแจ้งว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว
แล้วก็ปรากฏว่าสัตว์ที่มีความหมายในตามกฎหมายเนี่ยคือสัตว์ตามธรรมชาติเนี่ย
ยังไม่ได้ระบุบัญชีต่อท้ายคือรัฐมนตรีจะต้องประกาศว่า

เขาก็ถอนไปพอถอนไปก็มีเรื่องอีก
ไปแจ้งความถอนแจ้งความเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รู้เหรอ
คือตอนนี้อยากขยับตำรวจก็อยากขยับ

ใช่เพราะอะไรพลังโซเชียล

ทุกเรื่องตอนนี้นายเปรมชัยก็เลย
ก็บอกว่าได้รับการประกันตัวแสนห้าหมื่นบาทไม่มีเงื่อนไข
เพราะไม่มีเงื่อนไขคำว่าเงื่อนไขคือสารไม่ได้ตั้งเงื่อนไข

เอาละตอนนี้เก้าข้อหาที่นายเปรมชัยโดน
บางคนก็พลังโซเชียลอีกก็เรียกร้องร่วมกันล่าสัตว์ป่าล่ะ
มีไหมไม่มีข้อหานี้ไม่ยอมนะอย่างนั้นอย่างนี้
ถามว่ารู้เรื่องไหมตำรวจเขาตั้งไปเก้าข้อหามันมี
ข้อหาที่เขียนว่าร่วมกันล่าสัตว์ป่า
ในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่า
อันนี้โดน มีอยู่แล้วข้อนี้มันชัดเจน
เขามีหนึ่งในอยู่ในเก้าข้อหานี้แล้วโทษห้าปี
ตั้งแต่แรกเลยนะคะ มีตั้งแต่แรกแล้ว

ร่วมกันฆ่าร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง

ข้อหานี้มีอยู่ในเก้าแล้ว
ไม่พอใจไม่พอใจเอาอีกตอนนี้เอาเลยสิบข้อหาที่สิบมีอีก
ว่า พยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่
คือพยายามนะยังไม่ได้ติดสินบนคือมีความพยายามคือต่อลองแล้ว
เดี๋ยวจะดูแลให้นะเดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นมาให้เอานี่มาให้
แต่ยังไม่ได้ให้เป็นพยายาม
กฎหมายมีกำหนดครับบอกว่าไม่เกินกึ่งหนึ่ง
สำหรับโทษที่กำหนดสำหรับติดสินบน

ปีเขากฎหมายก็บอกพยายามก็คือกึ่งหนึ่ง

ก็แล้วแต่ที่สารจะตัดสิน
แต่มีอะไรที่บอกคลิปหายไปแล้วใช่ไหม

เป็นคนมาเป็นพยาน ได้ยินอะได้ยินว่าพูดอะ

ก็หนักเข้าไปอีกมีพยานบุคคล
ดีกว่าพยานนิติวิทยาศาสตร์อีกข้อหาที่๑๑
ร่วมกันครอบครองงาช้าง

กรมอุทยานประกาศให้ใครมีงาช้างไทย
งาบ้านหรืองาในให้มาแจ้งไว้นะ

ใครมาแจ้งไว้ถ้ามีงานเมืองนอก

ทั้งที่จริงเป็นงาอาฟริกา
ดังนั้นผู้แจ้งครอบครองก็มีความผิด
ผู้ที่รับแจ้งด้วย มาครอบครองได้ไงงา

ใครมันต้องรับรองด้วยว่าเป็นงาไทยจริงงาใน

ภรรยาโดนไปด้วยก็กลายเป็นว่า

โดนเจ้าของบ้านเอาเอาให้พอมี

อันนี้ก็มาจากพลังโซเชียลอีกเหมือนกันใช่ไหม

สองอีกอาวุธปืนที่ไปค้นมาสี่สิบสามกระบอก
มีอาวุธปืนที่บางอาวุธที่นายทะเบียนไม่สามารถออกให้ได้

ข้อหา เป็นโหลเลยนะ

ไปสู้เอานะนายเปรมชัยล้มแล้วต้องตาม
ก็หาตามมายังไม่จบ
ดังนั้น ตัดไปใครอีกอะ น้องแบม ค่ะ ยังไงคะ
ตัวแทนของคนรุ่นใหม่คือมันโกงประเทศไทย
โกงแม้กระทั่งเงินช่วยเหลือคนจนคนยากไร้คนเป็นโรคเอด
คนป่วยคนโอ้โหมันเอาทุกอย่างอะ
ยังมีอีกเรื่องนี้ที่ต้องมาตีแสกหน้ากันต่อ
ถ้าแทะได้คุณนิวแทะจนกระดูกไม่เหลือ
น่าเห็นใจเอางี้พักกันก่อน
เดี๋ยวมาตีแสกหน้ากันต่อเรื่องนี้อีกหลายเรื่อง
ที่คุณชูวิทย์ยังมีข้อมูลอีกเยอะค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า มันมัน

แม้กระทั่งคนไร้ที่พึ่ง
ยังไปโกงจะไปกินเงินเขาอะ
ถึงสามพันบาทที่รัฐเขาจัดให้

ปีนี้ตั้งแต่ที่มีกฎหมายออกมาเนี่ย
เขาให้คนหนึ่งพันถึงสามพันบาทท่านผู้ชมครับ
มีคนได้รับไปสามปีเนี่ย

เป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน

คนเนี่ยของจริงหรือเปล่า

เป็นนักศึกษาฝึกงานยังไปให้กรอกข้อมูลมั่ว

เอาสำเนาบัตรประชาชนมาบางคนก็เอาญาติพี่น้อง
ของผู้ใหญ่บ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันมา
บางคนก็ไม่ได้เป็นผู้ยากไร้ไม่ได้ไร้ที่พึ่งจริง
อันนี้เขาบอกว่ามีเงื่อนไขยังไง
กฎหมายก็กำหนดว่ามีรายได้ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ

อันนี้ยิ่งกว่าผู้มีรายได้น้อยเลยใช่ไหมคะ?
คนจนคนจนยังไปโกงเขาเลยอะ
ทุนประกอบอาชีพให้สำหรับผู้มีรายได้น้อย

ยังจะไปโกงเขาอะ สาม อ่า
ให้เงินสงเคราะห์คนเป็นโรคเอด

เอาล่ะต้องมีอะไรเงื่อนไขต้องมีสัญชาติไทยนะ

หัวหน้าครอบครัวอาจจะตายถูกทอดทิ้ง
ครอบครัวถูกทอดทิ้งไม่มีใครช่วยดูแล
หัวหน้าครอบครัวก็ติดคุกป่วยตาย
ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้
เงื่อนไขของการได้รับเงินนะฮะ

มีเงื่อนไขตามนี้อะไรตามนี้เสร็จแล้วเขามีใบสอบประวัติ

ทำไปทำมาขั้นตอนพวกนี้มันเป็นประโยชน์ให้กับ
คนที่จะโกงเสียหมด
ขั้นตอนนี้ เริ่มต้นคือในนักพัฒนาสังคม
ต้องเหมือนกับไปเจอผู้ยากไร้ผู้ที่ไร้ที่พึ่ง
ผู้ที่มีปัญหาคือพอไปเจอมาปุ๊บเนี่ย
มันก็ต้องมีการนำเรื่องเข้าไปสู่กระบวนการ

ประวัติสอบไปดูซิส่งเจ้าหน้าที่ไปดูซิ

ไปดูแล้วเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่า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

ทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดเขาบอกเขาตรวจสอบไปแล้ว สามสิบเจ็ด จังหวัด โกง ยี่สิบสี่ จังหวัด
มันเกินครึ่งนะคะ
จังหวัดที่มีปัญหานะ
ก็รอดูแล้วกันว่ามันมีทั้งจังหวัดตรังจังหวัดน่านจังหวัดตราดร้อยเอ็ดสะแก้ว
กะบี่อายุทยาบึงกาลหนองคายสระบุรีอุดรธานีเชียงใหม่สุราช
และที่น้องแบมไปฝึกงานก็คือที่จังหวัดขอนแก่นตรวจสอบพบมียอดเงิน หกจุดเก้า ล้าน
ก็คือเงินหลวงล่ะครับหกจุดเก้าล้าน
แก่นนี่หกจุดเก้าล้านจังหวัดอื่นมากกว่านี้ก็มีนะคะ

สำเนาบัตรประชาชนในเมื่อพื้นฐานของเมืองไทยอะไรก็จะใช้สำเนาบัตรประชาชน

ก็เซ็นไปได้นะเซ็นไปเสร็จเอาละมีใบสำคัญรับเบิก
แบมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมให้มากรอกทั้งที่มันต้องไปลงพื้นที่นี่
ลงพื้นที่ดูซิเขาจนไหมเขาอะไรไหมตามที่เขาเรียนหนังสือมา
เขาอยากเป็นนักพัฒนาชุมชนก็ปรากฏว่าไม่ต้องล็อก
นั่งอยู่ในบ้านพอนี่แหละทำถึงสองทุ่มกรอกข้อมูล
ลายเซ็นเองก็เกิดความสงสัยและเรื่องนี้มันมาตั้งหลายเดือนแล้ว
แต่ ปรากฏว่า พิษของเด็กฝึกงานนะครับทำให้ คนทั้งหลายข้าราชการทั้งหลาย
สั่นคอนไปรวมไปถึงประหลัดกระทรวงเลยนะ
ประหลัดแล้วก็รองประหลัดต้องเด้งเลยนะคะ
และการจ่ายเนี่ยสรุปแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ย
แสนกว่าคนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านเนี่ย
ไปถึงมือเขาจริงไหม เขาจ่ายกันยังไงจ่ายโดยตรงจ่ายเช็คหรือเปล่า ถึงไหม
ก็มันจะถึงยังไงล่ะคุณนิวก็เขากรอกข้อความกันเองให้เด็กฝึกงานกรอก
ก็ปรากฏว่านักศึกษาฝึกงานคนนี้เขาก็แผงฤทธิ์ไงไม่ถูกต้องนี่
ทำอะไรไม่ถูกต้องเขาก็ร้องเรียนร้องเรียนไป
ที่อาจารย์ปรากฏว่าอาจารย์บอกอย่านี่กินการฝึกงานนะเธออยากจะฝึกงานต่อหรืออยากจะตกอะไรเนี่ย ค่ะ

ไปกราบเสร็จก็บอกว่านี่มันเป็นการกราบระหว่างผู้น้อยกับผู้ใหญ่ อืม

เรื่องมันก็ไม่จบหรอก น้องเขาก็เก็บหลักฐานข้อมูลต่อเดินหน้า ไม่จบ

เพราะกฎหมายเขาบอกว่าเมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องเจ้าพนักงานแล้ว
เจ้าพนักงานไอ้ตัวนี้
ตัวนี้สำหรับประชาชนคนทั่วไป
อันนี้คือความผิดของประชาชนคนทั่วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร
ถูกต้องครับประชาชนทั่วไปปลอมแปลงเอกสาร
คือปลอมเอกสารทั่วไปก็ผิดโดนไม่เกินสามปี
ปลอมแปลงเอกสารราชการยิ่งไปกันใหญ่เลย

และยังมีการปลอมเอกสารสิทธิ์อันเป็นเอกสารราชการอีก
โอ้โหหนักนะฮะแล้วมีเรื่องยักยอกทรัพย์อีก

แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี้ล้วนหนักทั้งนั้นนะท่านผู้ชมครับ

ที่บอกไว้สองหกสี่นะโดน

ผู้ใดทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับหรือส่วนหนึ่งส่วนใด
ต่อเติมถ้อยทอนข้อความในเอกสาร
ประทับตาปลอมลงลายมือชื่อปลอมในเอกสาร
น้องแบมเขาก็กลัวใช่ไหมเขาเป็นนักศึกษาฝึกงานอะ
ให้เขาปลอมลายเซ็นเขาก็กลัวนะสองหกห้าปลอมเอกสารสิทธิ์เอกสารราชการ
ผู้ดอมปลอมเอกสารอันเป็นของราชการนะ

โดยที่เป็นเจ้าของเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเอง
หรือบุคคลที่สามโดยทุจริตมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์
โดนไหมโดนแต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานโดนหนักขึ้น หนักขึ้นอีกครับหนักกว่าอยู่แล้ว
โดนแม้เจ้าพนักงานที่มีหน้าที่เบียดบังคือมีหน้าที่ด้วย

และยังเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองก็คือหนึ่งสี่เจ็ด
ระวังโทษ ห้าถึงยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต
ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานทำหน้าที่เอกสารหรือดูแลเอกสารอันเป็นเท็จ
ก็ปลอมเอกสารโดยอาศัยอากาศที่โอกาสที่ตนมีหน้าที่
คุกเท่าไหร่คุณนิวไม่เกินสิบปี
โดนอีกพวกข้าราชการซึ่งเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสาร
รับเอกสารกรอกข้อความในเอกสาร อันเป็นเท็จ
ค่ะ จริง ๆ เรื่องพวกนี้ข้าราชการก็น่าจะรู้ดี
ประชาชนไม่รู้วันนี้ได้รู้แล้วแหละเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารต่าง
เรามีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีหรือความผิดเสมอ
แต่สิ่งสำคัญน่าจะอยู่ที่คุณธรรมภายในใจ
ไม่มีโกงแม้กระทั่งคน
คนยากไร้ไม่มีที่พึ่งก็โกงไปโกงในทุนโกงอะไร
ยังโกงโกงหินโกนปูนโกนทรายไอ้นี่มันโกงคนไม่มีที่ไป
วันนี้หมดเวลานะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ลากันก่อน สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า